ในพื้นที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยตามที่กลุ่มรัษฎรนัดหมายว่าจะมาชุมนุมที่แยกราชประสงค์ สิบหกนาฬิกานะครับ
แล้วจะเดินมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยในพื้นที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีวาง
มีการวางกำลังป้องกันเอาไว้อย่างแน่นหนาพอสมควรนะฮะปิดประตูทางเข้าออกทั้งหมดนะครับ
มีรถบรรทุกเอาดำมายกอยู่ที่ด้านหน้านะครับ นอกจากนี้นะครับ
ในเทเลแกรมของกลุ่มเยาวชนปลดแอกนะครับยังได้โพสต์ภาพของรถคันหนึ่งนะฮะ
รถคันนี้นะครับกลุ่มเยาวชนปลดแอกบอกว่าเป็นรถที่สามารถส่งคลื่นเสียง ได้ดังกว่าหนึ่งร้อยสามสิบเดซิเบล
แล้วก็ไกลถึงหกร้อยเมตรนะครับผู้ที่อยู่ใกล้ หนึ่งร้อยยี่สิบเมตรเนี่ยถึงขั้นหูดับได้
แล้วก็บอกว่าให้ผู้ชุมนุมที่จะมาชุมนุมวันนี้เนี่ยให้เตรียมเครื่องมือหรือว่าเตรียมอุดหู
คือเขาก็เกรงว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยจะส่งคลื่นเสียงแรงดันสูงออกมาตรงนี้ความถี่สูงตรงนี้
เพื่อที่จะดำเนินการกับผู้ชุมนุมนอกจากการฉีดน้ำใส่อะไรพวกนี้นะครับ
กลุ่มเยาวชนปลดแอกได้โพสต์เอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับอุปกรณ์ส่งคลื่นเสียงระยะไกลนะครับ
ตำรวจเอาเครื่องนี้มาติดบนรถฉีดน้ำแรงดันสูงด้วย
ทางกลุ่มเยาวชนปลดแอบบอกว่าจอดอยู่ติดกับรั้วในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งอุปกรณ์ควบคุมฝูงชนชนิดนี้เนี่ยนะครับ ตามข้อมูลเนี่ยบอกว่าเป็นอุปกรณ์ควบคุมฝูงชน
ที่เป็นมาตรฐานสากลความรุนแรงต่ำสำหรับงานปราบจราจน
แต่จะส่งผลต่อแก้วหูโดยสามารถส่งคลื่นเสียงรบกวนพิเศษที่มีความดังมาก
เพื่อใช้ผลักดันกลุ่มคนแล้วก็ส่งคลื่นเสียงได้ไกลถึง สามพัน เมตร
ก็มีนะฮะสามพันเมตรนี่สามกิโลเมตรนะครับ
ล้ก็ดังมากไกลดังน้อยนะฮะสามกิโลเมตรเนี่ยดังชัดเจนทุกระยะนะครับ
แล้วสามารถกำหนดทิศทางเสียงให้เจาะจงไปยังเป้าหมายได้นะครับ
ลักษณะส่งออกไปแบบเป็นกรวยออกไปทำมุม สามสิบถึงหกสิบ องศาจากหน้ารถนะครับ
คลื่นเสียงที่ส่งออกไปนะครับ ก็อาจจะเป็นทั้งคำพูดของเจ้าหน้าที่ก็ได้
ใช้แทนลำโพงก็ได้เป็นสัญญาณเตือนก็ได้หรือเป็นไฟล์เสียงตามที่เจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่รถที่ติดเครื่องมือเอาไว้เนี่ย
จะเปิดก็ได้ คนที่ได้ฟังเนี่ยจะเกิดอาการปวดหูนะฮะกระทบกับการได้ยินเสียงจะดังแบบโอ้โหถี่ต่อเนื่องนะฮะ
ดังแบบ วีดวีดแบบที่เราทำสัญญาณที่หน้าจอให้ท่านดูแบบเนี้ยลักษณะแบบนี้นะครับถ้ารับคลื่นเสียงแบบเต็มๆเนี่ยถึงขั้นหูอื้อหูดับได้นะครับ
ต้องนั่งพักสักห้าถึงสิบนาทีถึงจะหายปวดหูนะฮะตอนนั้นก็โอ้โหกังวลกันอยู่นะฮะสำหรับทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
ถึงขั้นบอกว่าให้เตรียมเครื่องมือในการอุดหูมาด้วย แต่สุดท้ายวันนี้ไม่ได้ใช้นะฮะไม่ได้ใช้ นะ ค่ะ นะคะ
เจ้าหน้าที่ไม่ได้ฉีดน้ำหรือว่าไม่ได้ใช้เครื่องมืออะไรออกมาเลยนะครับในวันนี้นะฮะ อ่านี่นะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
เป็นสิ่งหนึ่งที่ เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นณวันนี้ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะ